เค้นสอบตาเต้าหัวหน้าแก๊งอุ้มตัดนิ้วโอ้โหนี่แล้วนอกจากตัดนิ้วบังคับให้กินนิ้วตัวเองแล้วนะ ใช่
คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเลยก็แล้วกัน
จากเหตุการณ์ที่เราดูมาหลายวันแล้ว นายเหรนไหป๋อหรือว่าถ้าถ้าจีนออกเหรินใช่ไหม ครับ เออ
น่าจะในเหรนในเหรนประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีสัญชาติจีน ถูกกลุ่มคนร้ายสัญชาติเดียวกันอุ้มไปเรียกค่าไถ่
เอาเทปปิดตามัดมือมัดเท้าทุบทำร้ายตัดนิ้วก้อยจนขาด
แล้วจะบังคับให้กินนิ้วก้อยตัวเองด้วย
แล้วก็คลิปนี้ถ่ายส่งมาให้แฟนเพื่อที่จะเรียกเป็นค่าไถ่

มีการต่อรองกันด้วยนี่นี่เราทำให้ภาพมันพอดูได้ขึ้น ค่ะ
เคราะห์ดีนะครับที่นายเหรนเนี่ย
กระโดดจากระเบียงบ้านชั้นสองหนีออกมาชาวบ้านช่วยออกมาใช่ไหม
แล้วเอาจับไปขังต่อที่หมู่บ้านจัดสรรหรูแห่งหนึ่ง
บางละมุงชนบุรีสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดล่าสุดเลยดีกว่าล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนภาคสองครับ
จับกลุ่มตาเต้า ตาเต้าคือหนึ่งในแก๊งชาวจีน
นั่งอยู่กับพื้นนะครับกุญแจมือใส่เรียบร้อย
จับได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวทองหล่อว่ะ
เออมาจับได้ที่เอกมัยทองหล่อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
จากนั้นคุมตัวไปสอบปากคำที่ท้องที่เกิดเหตุในสพเมืองพัทยาไป
หลังจากตำรวจยึดอุปกรณ์การก่อเหตุได้
ระหว่างการควบคุมตัวไปตาเต้าตาเต้าเป็นยังไงบ้าง
สีหน้าเนี่ยครับดูนะฮะก้มหน้าสีหน้าเรียบเฉย
พูดไม่ได้ครับ พูดไม่ได้ต้องเอาล่ามมาแปลตลอดเวลาเลย อืม
ซึ่งจากการนะฮะสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยให้การปฏิเสธนะ
ในคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายนายเหรนนะครับ
แล้วก็บอกว่าผมไม่รู้ไม่เห็นนะครับไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวรายงานว่าจากการสอบสวนเชิงลึกพบว่า
นายตาเต้าและนายเหรนเนี่ยผู้เสียหาย
เป็นเพื่อนร่วมทำธุรกิจผิดกฎหมายกันที่ภาคเหนือ
ภาคเหนือไหนภาคเหนือของเขาเหรอภาคเหนือของเรานี่แหละ นะ
ทำธุรกิจผิดกฎหมายกันอยู่แล้วนายเหรนเนี่ยหักหลังเพื่อนร่วมชาติครับ
หักหลังเพื่อนร่วมชาติแล้วก็หอบเงินกันมานะฮะ
หอบเงินกันมา มาอยู่ที่พัทยามากบดานกันที่นี่
แล้วก็เลยถูกอุ้มไปเรียกตัดนิ้วเรียกค่าไถ่ โดยครั้งแรกเรียก สามสิบ ล้านหยวน
อย่างที่ดอมบอกประมาณเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบล้านบาท ร้อยห้าสิบล้าน ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมีการต่อรองกันโดยกลุ่มผู้ก่อเหตุยอมลดลงมาเหลือ
ตอนแรกเรียกเป็นเงินหยวนใช่ไหมอันนี้เรียกเป็นหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ
หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊ก สามสิบเจ็ด ประมาณนั้น สามสิบกว่าล้านบาท
สามสิบเจ็ดล้านบาทนะซึ่งแฟนสาวของนายเหรนเนี่ย
ผู้เสียหายบอกโอ๊ยฉันไม่มีเงินหรอกฉันโอนให้สามครั้งสามครั้งเป็นเงินเท่าไหร่
แสนห้าเอง เออนะ ห้าหมื่นห้าหมื่น ผิดไปเยอะเลย
นี่แหละครับล่าสุดศาลออกหมายจับนายตาเต้าแล้วนะครับสี่ข้อหาประกอบด้วย
หนึ่งร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวสองร่วมทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส
สามร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนสี่ร่วมกันเรียกค่าไถ่ครับ
แต่ยังไม่หมดนะ เขาจะเจอไอ้ข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนดระยะอนุญาต ค่ะ
ที่เราพูดกันแล้วจะควบคุมตัวไปสอบสวนนะครับ
ขยายผลจับแก๊งชาวจีนนะครับต่อไปนักข่าวถามนักข่าวถาม
ถามบิ๊กโจ๊ก มันเชื่อมโยงอะไรกับแก๊งจีนกรุงเทพเปล่า
โจ๊กบอกคือบอกว่าไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยวข้องนี่น่ากลัว แสดง ว่ามัน มีหลาย กลุ่มหลายก๊กเออ แสดงว่า มีอีก
ไหลพวกยาเสพติดฟอกเงินโอ้อะไรเยอะแยะ แล้วนี่เป็นเรื่องที่มันผุดขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เรื่องการที่แก๊งชาวต่างชาติโดยเฉพาะจีนเนี่ย
มาทำธุรกิจสีเทาในประเทศไทย